ข่าวแรกของเราในวันนี้ต้องรีบส่งกำลังใจให้กับนางเอกสาวหยาดทิพย์ราชปาน
คือเธอเนี่ยโพสต์รูปภาพลงในอินสตาแกรมนะคะ
ซึ่งเป็นภาพที่เธอเนี่ยใส่เฝือกที่เท้าทั้งสองข้างเลยคือสองข้างเลย
โดยเธอบอกนะคะว่าเพราะความซุ่มซ่ามเนี่ยเป็นเหตุ
ได้รับบาดเจ็บล้มจนกระดูกข้อเท้าหักทั้งสองข้าง
นิ้วเท้าหักถึงสามนิ้วด้วยกันนะคะ
ซึ่งเธอเองก็ต้องขออภัยทางกองละครแล้วก็งานอีเวนต์ต่างที่ต้องยกเลิกไป
ในวงการแล้วก็แฟนคลับที่เห็นแบบนี้ก็เข้ามาให้กำลังใจกันด่วนเลยนะคะ
แต่เชื่อเหลือเกินว่ากำลังใจหยาดทิพย์ราชปานนะวันนี้เนี่ยน่าจะดี
เพราะว่านอกจากกำลังใจจากบรรดาแฟนคลับแล้ว เพื่อนในวงการแล้ว
อีกหนึ่งกำลังใจสำคัญก็คือแฟนนุ่มนี่แหละ
ฉันเชื่อนะว่าน่าจะมาดูแลอย่างใกล้ชิดเพราะว่านี่หนัก

ขาสองข้างคือเดินไม่ได้อะค่ะต้องนอน
ต้องนั่งรถเข็นตลอดเลยเป็นกำลังใจให้หายไวนะคะ